แรกว่าให้เรายกมือขึ้น ค่ะ อ่า เขา

นั้น หนูก็ตะ
กงว่าแฟนหนูถูกยิง แฟนหนูถูกยิงแล้วก อ่า

หนูก็เดินไปพยาน

มาณห้านาที ในข

ว่าแฟนหนูเป็นอะไรหรือเปล่า อ่าเขา เขา
ไม่ได้ถามถึงเขาบอกเขาแค่บอกคุณศรีรัฐว่าให้คุณศรีรัฐทำยังไง
ใช่เขาแค่ถามว่าข้างในมีอีกคนนึงไหม
ถ้าเขาจะยิงแฟนหนูตายทำไมไม่ยิงหนูไปด้วยเลย
หลายๆคนในโซเชียลบอกว่า หนูเป็นคนที่โชคดีมากที่ไม่ตายพร้อมกับเขา
แต่สำหรับหนูแล้ว หนูโชคร้ายมาก คือไม่ตาย ไปพร้อมกับแฟน
เพราะหลังที่เราคบกันมาสี่ปีเราวางแผนไว้ว่า ไม่เกินปีนี้เราจะแต่งงานแล้ว
แล้วใครไม่รู้ที่มายิงแฟนหนูตาย หนูจะทำยังไงแล้วก็แม่เขาจะทำยังไง
แล้วธุรกิจที่เขาทำอยู่ แล้วหนี้ที่เขามีอยู่เนี่ยใครจะมาใช้ให้เขา
แล้วก็งานที่เขารับไว้คือหลายที่มาก ส่วนนี้คือใครจะมารับผิดชอบ
เพราะเขาตายโดยคือตายโดยไม่รู้ตัวคือเขาเป็นคนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าจะตามก็ต้องตามช่วยกันตามนะคะ
เพราะว่าครอบครัวกังวลมากว่าข่าวเงียบแล้วเรื่องจะเงียบแล้วก็จะไม่มีความคืบหน้านะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะว่า
ครอบครัวเนี่ยผลัดกันมาแล้วก็เล่าเรื่องในขณะที่ทนายความเนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้ตายมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็จะเห็นข่าวอีกเช่นกันว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เนี่ยทนายสงการถึงเข้ามาช่วยคดีนี้
เป็นการคุยกันค่ะเป็นการคุยกันซึ่งทนายคนเก่าเนี่ยเองก็เห็นด้วยนะคะว่า
เนี่ยต้องให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องคดีอาญามาทำทนายสงการรับงานนี้มาทำ
แล้วก็ติดต่อทันทีกับรองผบตลฝ่ายความมั่นคงและกิจการพิเศษคือรองศรีวราที่เรารู้จักคุ้นชื่อกัน
แล้วก็ไปพบวันนี้ วันนี้มีความคืบหน้ามากคุณผู้ชมคะอยากให้ดูตลอดทั้งรายการ
จะมีทั้ง คลิปภาพเคลื่อนไหวจะมีทั้งภาพที่อ้างว่าถ่ายได้ที่ด่านวันนั้น
เต็นต์ตรงด่านมีใครบ้างมีคนใส่ชุดลายพรางคล้ายทหารต้องใช้คำแบบนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีแม้กระทั่งภาพของกระสุนก่อนหน้านี้เราเคยถามในรายการไปแล้วนะคะ
ว่ากระสุนที่ได้จากจากศีรษะของคุณสอนชัยผู้ตายเนี่ยกับกระสุนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่ถูกกล่าวหาว่ายิงเนี่ยนะคะตกลงเป็นอันเดียวกันหรือเปล่ายังไม่ออก
แต่วันนี้ออกแล้วเดี๋ยวให้ดูและพอมาวันนี้ทนายสงการพาสมาชิกในครอบครัว
ไปพบท่านรองศรีวรารังสิตพรามนกุล ความคืบหน้าเกิดเพียบเลยค่ะ
ท่านคุยกันกับเรา หนึ่ง ทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะคะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
คุณวัฒนาเดชวัฒนาโกมล สาม คุณสิริรัตน์แยเบียง
ทั้งสามท่านจะเล่าให้ฟังว่าจากห้องของรองศรีวรามาจนถึงตอนนี้อะไรคืบหน้า
มันไม่ได้เป็นไปตามที่มันเป็นจริงวันนี้สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ความคืบหน้าเพียบเลย เอาแค่ระหว่างการประสานงานกันเราเห็นพยานหลักฐานต่างๆที่ออกมา ครับ
แม้กระทั่งความคืบหน้าสิ่งที่คุยบนโต๊ะรองศรีวราเนี่ย
คือโอ้โหมันย่นระยะมากเลยนะ
คือต้องบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยเฉพาะ ผู้แทนนะครับท่านพลตำรวจเอกศรีวรังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝ่ายความมั่นคงและกิจการพิเศษ
เมื่อเราได้รับเรื่องจากตัวน้องเขาร้องมาเนี่ย
ถึงแม้เขาเป็นชาวเขาเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง

ความเหลื่อมล้ำมันเกิดที่ว่าเอ๊ะเขาสงสัยว่าทำไม
แฟนเขาตายสามีเขาตายเนี่ย
ทำไมมันมีลักษณะปกปิดข้อเท็จจริงบางประการในเรื่องของรูปคดี
แล้วก็มันตั้งนานแล้วมีการออกข่าวมาว่า
คนร้ายเนี่ยเป็นคนเดียวเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แต่ดูลักษณะภาพที่ออกมาปรากฏต่อสื่อมวลชนแล้วเนี่ย

คือด้านหลังกระจกเนี่ยมันพังเป็นแถบ
ประการที่สองเรื่องอาวุธปืน
เราพยายามถามเสมอว่าอาวุธปืนเราไม่เชื่อ
อาวุธปืนกระบอกเดียวสามารถทำลายล้าง
ด้านหลังรถยนต์ได้พังเป็นแถบ

ประการที่สามหลังจากที่เขาส่งเรื่องมา
เขาบอกว่ามีการพยายามบิดข้อเท็จจริงไปเรื่องของเกิดอุบัติเหตุ
ตัวของน้องเขาเนี่ยสามีเขาเนี่ยถึงแก่ความตาย
ประการที่สี่เมื่อเราได้พยายามพูดต่อสื่อมวลชน
และขอเบาะแสมาพลเมืองดีก็แจ้งเบาะแสมามากมาย
ก่อนที่มาถึงวันนี้ต้องกลับขอบคุณท่านรองศิ
และคณะทำงานเป็นผู้แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมด
ที่ได้ทุ่มเทกำลังกายแรงใจในการหาข้อมูลในเชิงลึก
จนได้ข้อมูลมาวันนี้ท่านผู้การเอ่อเชียงรายเข้ามา
ท่านตัวแทนของภาคห้าผู้การพิสูจน์หลักฐาน
และคณะทำงานทั้งหมดมากันพรั่งพลูรวมทั้งตำรวจในพื้นที่
คือรองศรีวราเนี่ยเรียกทั้งหมดที่ เกี่ยวข้องทุกระดับ มา ทั้งหมดมาที่เกี่ยวข้องนะครับ
มาที่นี่แล้ว ก็ ถาม ถามกันต่อหน้าจะจะ แล้ว ก็คุยพร้อมกัน
แม้กระทั่งตัวผู้ร้องผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ผมได้ข้อมูลมาผมก็ส่งให้คณะทำงานของท่านรอง
เพื่อทำการตรวจสอบและกลั่นกรองและเพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เอาอย่างนี้นะคะข้อมูลชุดเดิมเนี่ยมันค่อนข้างนิ่งสนิทอยู่ตรงที่ว่า
คนที่ต้องสงสัยมีคนเดียวคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ครับ
แต่เจ้าตัวบอกว่ายิงจริงแต่ยิงปืนขึ้นฟ้า

ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าปืนเนี่ยคือเก้ามอมอ

และนอกเหนือจากนี้เนี่ยคือไม่ได้เกิดการยิงผิดตัว
ไม่ได้มีการเรียกรถให้หยุดเพราะว่าสงสัยว่าเป็นเครือขายยาเสพติดหรือผิดใด ครับ

แล้วทางนี้ก็บอกว่าพอหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้ว
คนตรงด่านและด่านสิ่งที่มันตั้งเป็นด่านมันไปเลย

มีการค้นรถทำไมค้นรถ

นี่ค่ะคุณสิริรัตน์บอกว่าคำพูดแรกที่เขาได้ยินนอกรถ

คือความสงสัยมันเลยมันเลยปะปนไปทั้งหมด

อะไรที่ตอนนี้ชัดที่สุดว่าที่ผ่านมาเนี่ย

กระสุนปืนที่ได้จากตัวของผู้ตาย

บุคคลมีสีเกี่ยวข้องในการตั้งด่านสีเขียว
และก็มีบุคคลเป็นอปพลเกี่ยวข้องกับการตั้งด่าน อ่า
เรื่องนี้บอกว่าคุณยิ่งปิดมันก็ยิ่งดัง

และจดแจ้งไปผู้เกี่ยวข้องแล้วว่าท่านอย่าไปปิด
คดีดังอย่างนี้แล้วก็ลักษณะของการตายมันผิดปกติ
ทำให้วันนี้ได้รับคำตอบและน่าชื่นใจ

ว่าท่านรองศิวราสามารถให้หน่วยงานต่าง
มาชี้แจงต่อหน้าสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะครับ อ่า
ว่าแน่นอนแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องต้องถูกดำเนินคดีทุกราย

คือญาติของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ครับก็บอกกับเราว่าวันนั้นไม่ได้มีคนเดียวที่ยิงปืน
ครับ เดี๋ยวให้เห็นภาพท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้มีบอกว่าที่ถูกจับได้หนึ่งคน
ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร

ถ้าแต่ผลการตรวจผ่าจากศพของผู้ตายเนี่ย

ยกประโยชน์ให้ความสงสัยตามปวิอาญามาตราสองร้อยยี่สิบเจ็ดทันที
มันคนละขนาดกันไงครับก็เขาบอกเขาไม่ได้ยิงปืนคนละขนาดเอาไปตรวจขนาดเก้าไง อ่าไอ้ไอ้เรื่องประเด็น
ที่ว่ากระสุนคนละขนาดอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน แต่อันนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับการสู้คดี ครับ เอาหนึ่งเราต้องมองในอนาคตสิครับ

ถามว่าสารจะพิพากษาได้ไงคนละคนอะ

มันเสียหายต่อรูปคดีแล้วก็มันเป็นที่กังขา
เพราะว่าขณะนี้รู้แล้วว่ามันต้องมีตัวผู้กระทำความผิดมากกว่าหนึ่งคน
และต้องตั้งหาร่วมกันฆ่าและร่วมกันพยายามฆ่า
รวมทั้งร่วมกันทำให้เสียทรัพย์

เอาอย่างนี้วันนี้ที่รองศรีวราเรียกมา
ไม่ว่าจะเป็นของภาคนะคะของจังหวัดแล้วก็ของสพพื้นที่
อะไรบ้างที่เป็นหลักฐานที่ทนายสงการกล้าจะยืนยันได้แล้วว่า
ตอนนี้มันผิดไปจากก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวทั้งหมด

ถูกต้องครับมันมีศูนย์ของอาวุธสงคราม
อ๋อมันเป็นลูกกระสุนสำหรับปืนนั้น

ซึ่งมีคำอธิบายบนโต๊ะวันนี้ไหมคะ

หัวกระสุนมันไม่ได้เขียนชื่อนายกนายขอสมัยคุณจอมขวัญ มัน อ่า

ทุกตอนนี้หนึ่งทุกคนต้องปฏิเสธหมด

เพราะว่าเป็นแปลกไหมครับท่านผู้ชมครับ

ดังนั้นมันมีกระบวนการที่ทำลายพยานหลักฐานเอาปอกไปทั้งหมด
เดี๋ยวนะวันนี้ที่คุยกันบนโต๊ะเนี่ย
คือยอมรับร่วมกันว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นปืนขนาดนึง

ได้จากศพคุณสอนชัยเป็นกระสุนอีกขนาดหนึ่ง

แล้วก็เป็นที่ออกมาจากอาวุธสงคราม

แล้ววันนี้มีการพูดกันบนโต๊ะไหมคะว่าแล้วใครถือปืนกระบอกนั้น
ก็คือหนึ่งเขาบอกมีการตรวจยึดไว้ตรวจสอบหกกระบอก
แต่ที่น่าแปลกใจมันมีกระบวนการเก็บปลอกกระสุนปืนไป

เอาที่บอกว่ามีหกกระบอกหกกระบอกมาจากไหนคะหกกระบอกคืออะไรคะ
คือไม่บอกว่าเป็นใครแต่ตำรวจเขาบอกเขายึดไว้แล้วเอาไว้ตรวจสอบ
สรุปว่าตำรวจมีปืนหกกระบอกจากเหตุการณ์นั้น
เช็คจากคนที่มีใบอนุญาตให้มีและให้ใช้
แต่ถามว่าเวลาตั้งด่านเอาตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจใคร
น้อยลายที่ใช้ปืนมีทะเบียนติดตัว ส่วนมากใช้ปืนเถื่อนกันเยอะครับ
ที่ปืนที่เช็คได้จากทะเบียน คือคนที่ซื้อถูกต้องตามกฎหมายจากทะเบียนถูกต้อง

แต่ทนายสงการตั้งข้อสังเกตว่า
มันจะมีเฉพาะปืนที่มีทะเบียนเหรอตรงนั้น

เวลาเจ้าหน้าที่เวลาปฏิบัติการสืบสวนสอบสวน
เขาเอาปืนที่ไม่มีทะเบียนส่วนมากใช้กันเยอะ
แล้วในปืนหกกระบอกเนี้ยมันมี
มันมีกระบอกไหนที่ใช้กับกระสุนที่เจอที่ตัวคุณสอนชัยไหมคะ

เพราะแต่ละคนมันต้องเอาตัวรอดทั้งหมดนะครับ

คงเป็นหน้าที่ของทางสืบสวนสอบสวนเอาส่วนกลาง
เพราะฉะนั้นเรายังบอกไม่ได้ว่ากระสุนที่ได้ที่ตัวคุณสอนชัย

กับที่เอามาตรวจสอบกับปืนหกกระบอกนี้

ถ้ามีปอกมันจะรู้เลยว่าไอ้ของนายกนายขอนายหมานายแมว

คำถามบนโต๊ะวันนี้ท่านรองศรีวราถามให้ไหมคะ

ถามก็ท่านสั่งเลยบอกว่าไปเอามาให้ได้ภายในสามวัน

แล้วถามว่าถ้าเอามาถ้าเกิด ถ้าเกิดมีการเอามาแล้วมาทดสอบยิง
มันไม่ตรงกับไอ้ที่เอามาตรวจสอบล่ะ
นั่นแสดงว่ามีอะไรหรือไม่อย่างไร
อันนี้ชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็คือว่า
อะไรคือกระบวนการเก็บปอกกระสุนไปทั้งหมด
จริงแล้วเนี่ยมันก็ตรงกับตัวญาติของผู้ตายมาร้อง
เขาบอกว่าพอว่าเกิดเหตุรอตำรวจมาเสร็จปุ๊บอะไรต่าง
ปุ๊บด่ารีบเก็บเลย เก็บเลย อ่า

แสดงว่าคนทั่วไปถ้าถ้าคนทั่วไปนะครับ
เขาคงไม่สามารถเก็บปลอกกระสุนปืนได้

ถึงเก็บปลอกกระสุนเพราะมันเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า
ผู้ใดใช้อาวุธปืนยิงตัวผู้ตาย
เพราะมันจะต้องเอาตัวที่ปอกกระสุนปืน

กับว่าเป็นปืนกระบอกใดเห็นไหมครับ

ถ้าสมมุติเป็นอย่างที่ทนายสงการเล่าให้ฟัง
แปลว่าวันนั้นพยานถ้าได้ยินจะ
จะไม่ใช่ได้ยินเสียงปืนแค่สามนัด
ก็คือหนึ่งต้องบอกว่าอาวุธสงครามเร็ว

เวลากลางคืนเนี่ยถ้าเกิดมันจะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อ
หนึ่งผู้ใช้อาวุธปืนกระบอกนั้น
มันมีลักษณะว่าปลอกกระสุนปืนที่เก็บได้

สมมุติว่ามันเป็นปืนอาวุธสงครามจริงนะ

ที่ปลิดชีวิตคุณสอนชัยถ้ามันใช่

ว่าใครที่อยู่ที่ด่านนั้นเป็นคนใช้
โดยแบ่งเช่นเป็นพลเมือง
แม้จะมีตำแหน่งการเมืองท้องถิ่นท้องที่ใดก็แล้วแต่
หรือเพราะข่าวมันออกมาตั้งแต่แรกว่ามีทหารอยู่ด้วย

ก็คือหนึ่งเขามีรายชื่อในทางลับสิบเก้าคน
วันนี้ทางตำรวจบอกแล้วว่ามีทั้งหมดสิบสี่คน
ที่ตั้งด่านนอกนั้นก็คือไม่ได้มา
ดังนั้นก็คงเป็นหน้าที่ไปตรวจสอบว่าใครเนี่ยที่เป็นคนใช้อาวุธปืนบ้าง
ไอ้ที่เช็คทางมีทะเบียนอีกเรื่องหนึ่ง

ดังนั้นเนี่ยต้องแยกกันสอบถ้าจำไปอ่า
ถ้าจำได้มีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้น

ตำรวจกองปราบเขาแยกสอบเขาเก่งมากเลยฮะ
หลุด นี่ก็เหมือนกันต้องอาศัย อืม

นายสงการมีการพูดถึง

เพราะถ้าเราสงสัยเราต้องสงสัยแบบไม่ได้เกี่ยงว่าใครเป็นใคร

มันเป็นการผสมกันระหว่างฝ่ายปกครอง
ก็คือตามคำสั่งของมหาดไทยผู้ว่าเนี่ยนะ
กับทหารที่ไปอยู่ร่วมด้วย
แล้วจังหวะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทหารอยู่ไหมหรือทหารไม่อยู่
คือจากภาพที่ได้มาเนี่ยนะครับมันมีคนมีสีแต่งชุดทหารอยู่
แล้วก็ตรงกันที่กับตำรวจเขาบอกว่ามีสองคน
แต่เราเนี่ยเราเชื่อไม่เชื่อว่ามีสองคนเพราะว่าเราเคยเห็นเวลา
ตำรวจทหารแล้วก็พลเรือนตั้งด่านร่วมกัน
มันจะเป็นไปได้แหละครับแค่สองคนเราสงสัยเฉย
ส่วนเป็นยังไงก็ปล่อยให้ตำรวจเขาว่าไป
ทีนี้เดี๋ยวกลับมาอธิบายเรื่องนี้ค่ะมาที่ทั้งสองท่านก่อน
คุณวัฒนา จากก่อนหน้านี้ที่เราสัมภาษณ์ญาติของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เธอก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่ามันมีคนยิงปืนมากกว่าหนึ่ง
และที่สำคัญคือญาติของเธอที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยิงขึ้นฟ้า
เขาก็ยังยันอย่างนี้นะเอาแค่นี้ก่อน
คุณได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มในส่วนของญาติมีใครเหมือนกับพลเมืองดีมีใครช่วยเหลือครอบครัวเข้ามายังไงบ้างคะ
ก็มีส่ง เป็นข้อความมามาเล่าเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ได้เล่าละเอียดแล้วก็สองก็คือมีถ่ายรูปเวลาที่มีเจ้าที่ตรวจค้นตรวจค้นสิ่งของในวันนั้น

ที่ตรวจค้นรถใช่ไหม ตรวจค้นอ่า
ตรวจค้นในแต่ละวันเขาตรวจค้นชาวบ้านอย่างนี้

ซึ่งภาพมันค่อนข้างจะชัด
เป็นไปตามเรื่องเล่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ว่าเป็นการผสมกันในการทำงานร่วมกันของฝ่ายปกครองกับทหาร

ทีนี้ในส่วนของญาติตอนนี้ค่ะเอาเฉพาะวันนี้ก่อน
คุณสิริรัตน์น่าจะพูดแทนเพราะเป็นคนใกล้ชิดคุณสอนชัยที่สุดนะคะ
คุณศรีรัฐวันนี้ไปนั่งพร้อมหน้ากันหมดเลย

ตอนนี้รู้สึกว่าคดีมันกำลังจะจบเร็วนี้

ทีนี้สิ่งที่มันเป็นข้อมูลที่ทนายสงการเล่ามาทั้งหมด

แล้วสงสัยว่าอาจจะไม่ได้มีทะเบียนแล้วหาไม่เจออีกกี่กระบอก

คนที่ด่านพากันออกไป

คือเรารู้สึกว่ามันครอบคลุมแล้วหรือยัง

หรือเรายังมีอะไรอีกที่แบบตำรวจยังไม่รู้ไหม?

ทำไมถึงต้องมีคนสั่งให้คุณ

มีคนถามถึงประเด็นนี้ไหม ไม่มีค่ะ

ถูกยิงเพราะอะไร คือหนึ่งคือจากที่ท่านรองศิ

ครับปืนขนาดเก้ามมมันไม่สามารถที่ทำลายล้างแผ่นหลังทั้งแผ่น
กระจกน่ะมันพังหมดแล้วครับ เขาต้องการจะหยุดรถคันนี้เพราะอะไร
คือคือหนึ่งเราก็สงสัยหนึ่งเรามองว่าเป็นการลุกแก่อำนาจ
คือถ้าถ้าตัวของน้องหรือแฟนมีอาวุธปืนยิงอย่างนั้นน่ะแล้วเขายิงตอบโต้เนี่ยมันสมเหตุสมผลในการใช้อาวุธ แต่เนี่ยเขาก็ไม่มีอาวุธปืน แล้วก็เขาเห็นว่ามันเวลากลางคืนเขากลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของตัวเอง ถ้าถามว่าไปยิงเขาแบบนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นชาวเขา อืม

ไม่ได้สงสัยว่ารถคันนี้เกี่ยวกับยาเสพติด

ครับไม่ได้สงสัยว่า

คือต้องบอกตรงมาก่อนหนึ่งทาง
ไม่ทราบว่าในใจลึกเขาเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่ได้จากเขาก็คือหนึ่ง

วันนั้นคุณศรีรัฐให้สัมภาษณ์วันแรกทางโทรศัพท์

โทรศัพท์ที่บอกว่าขับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง

ก็คือไม่ได้สงสัยรถคันนี้ว่า
ค้ายาหรือค้าอะไรที่มันผิดกฎหมาย

มันไม่ได้ข่มขู่สิครับมันยิงคือเล็งเห็นผลเลยว่า

ไม่ใช่คำพูดดิฉันจากทุกคนที่ให้สัมภาษณ์มานะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวจะดูว่าตกลงด่านตรงนั้นที่มีองค์ประกอบร่วมกันนะคะ
กับฝ่ายปกครองและทหารตกลงทุกคนสิ้นสงสัยไปหมดแล้วหรือ
เหลือแค่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนเดียวจริงหรือ
หรือทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ววันนี้บนโต๊ะที่ไปคุยกันมาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ด่านที่ว่านี้เนี่ยเป็นด่านกวดขันจราจรนะคะ
แล้วก็เป็นปีแรกที่ตั้งตรงนั้นอันนี้จากคนพื้นที่เองว่าเห็นเป็นปีแรก
แล้วก็คำว่าด่านกวดขันจราจรคือเหมือนกับ
คือต้องการจะช่วยเหลือกันนะคะคุณผู้ชม
เหมือนกับถ้าใครง่วงอยากจะแวะดื่มน้ำดื่มท่า

เพราะฉะนั้นจะไม่มีอำนาจในการบังคับให้หยุดรถ
บังคับให้ลงจากรถขอตรวจค้น

หรือแม้กระทั่งการพกอาวุธยังไม่ได้เลยถูกไหม

ที่มีทะเบียนถูกต้องเนี่ยปืนที่อยู่ในสำนวนคดีเนี่ยมีแค่
หก ยังไม่รวมที่ไม่มีและยังหาไม่เจอ
อันนี้ผมกระซิบผ่านไปยังท่านรองศิวรา

และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

วิธีเช็คว่าใครเกี่ยวข้องไม่ยากเลยครับ
เช็คเบสมือถือเจ้าหน้าที่ทุกราย
มันจะออกมาเลยว่าใครมันติดต่อใครบ้าง

ใครช่วยกันนี่รู้ไงติดต่อเขามันเช็คได้ใครเป็นเจ้าของมือถือ
นี่กำลังจะบอกว่ายังไงคือจริงรู้อยู่แล้วว่าใครทำแต่จะช่วยกันเหรอ?
ก็ไม่รู้แหละก็คือได้รู้ไงว่าใครมันเกี่ยวข้องในคดีไงฮะ
ท่านลองสีรู้ปุ๊บท่านสั่งแล้วเช็คเบสมือถือดูซิว่า
ใครติดต่อพนักงานสอบสวนในกระบวนการเหล่านี้มีใครบ้าง
ผู้หลักผู้ใหญ่ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวคดีนี้ไปช่วยเหลือคดีบ้าง
มันจะได้วงแตกไงฮะ
ตรงมาตรงไปตรงมาครับไม่ได้ผมคุยตรงไปตรงมาชัดเจน
นายสงการยังสงสัยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่โดนจับคนแรกอยู่ไหม
หรือตัดเขาออกเลย คือตัดไม่ได้หรอกครับยังไงก็ต้องร่วมกัน
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นส่วนจะถึงใครหรือไม่ถึงใคร
อีกเรื่องหนึ่งมันต้องรอดูการขยายผลจากเบสมือถือเนี่ย
มันจะบ่งบอกว่าใครติดต่อใครเอามือถือเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
มันจะรู้แล้วใครโทรมาทำได้นะครับ
คือใครเชื่อมโยงหาใครใครคุยกับใครบ้างในช่วงวัน
ให้มันชัดเจนแล้วว่านายกโทรหานายขอนายคนนั้นโทรหาคนนี้
คนมีสีคนนั้นมันจะรู้ว่าเครือข่ายติดต่อกันเนี่ย

จบเลยฮะเพราะทำได้อะ จะเห็นความเชื่อม
คือเห็นความเชื่อมโยงแล้วใครอยู่คนบงการ
ใครขอคดีกันใครเข้ามาเกี่ยวข้องใครยังไงถึงใคร
ต้องเอาให้หมด เพราะเรื่องนี้สำคัญนะครับพระท่านรัฐมนตรีกับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสั่งการว่าผู้มีอิทธิพลจะต้องไม่มี อ่า อ่า
ทีนี้ค่ะคุณวัฒนากับคุณสิริรัตน์หลังจากที่ออกข่าวแล้วเนี่ย
มีคนโทรมาบอกหรือเล่าผ่านผ่านกันมา
เพราะดิฉันเชื่อว่าคนต่างจังหวัดนะดิฉันก็คนต่างจังหวัดนะ

หลังจากเกิดเหตุพอถูกยิงรถไปชน

มันเป็นความตั้งใจไหม

เขาบอกว่าเห็นทุกอย่างแต่ว่า

เขาบอกว่าเห็นแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้
แต่เขาเห็นว่าตรงตั้งด่านนั้นมียี่สิบคน

ต้องระวังนะคนคนนี้ได้ยินว่าไม่ใช่คนธรรมดา
คนคนนี้แปลว่ามีคนเห็น คนที่เกี่ยวข้อง ครับ

จริงแล้วน่าจะมีคนเห็นด้วยซ้ำไป

แล้วมีหลักฐานไหม?

แต่ว่าเป็นข้อความที่ทางส่งมา

หลักปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

หนึ่งการปิดกั้นที่เกิดเหตุห้ามเข้า

หมายถึงเก็บอะไรเก็บปอกกระสุนน่ะนะ
คือเก็บสถานที่เกิดเหตุ

แล้วเก็บยาหลักฐานต้องเข้าไม่ได้ มีมี

ว่าทำไมพอเกิดเหตุแล้วเก็บด่านไปเลย

คือมันต้องมีคำตอบอยู่แล้วว่าเจ้า หน้าที่คนไหนอ๋อ

เพราะเหตุเกิดเนี่ยประมาณสองทุ่มแปดนาที

คุณต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาเก็บพยาหลักฐาน

แต่คุณไปเก็บเนี่ยมันมีพิรุธตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ตอนเก็บด่านนี่แหละเลยสงสัยว่าเก็บปอกกระสุนด้วย

ปกติแล้วเนี่ยสถานที่เกิดเหตุมันต้องปิดกั้น

ถือว่าถือว่าเป็นการทำลายพยาหลักฐานหรือไม่

ท่านบอกว่าต้องไปเอาตัวมาให้ได้เรื่องนี้สำคัญ

ทีนี้เข้าใจได้การเคลียร์ด่านเก็บด่าน
คำว่าเข้าใจได้คือเข้าใจได้ที่เขาต้องตอบประมาณนี้นะ แต่ไอ้ที่ไอ้ที่ พยานหลักฐาน
เข้าใจไม่ได้คือมันเก็บคนละเวลาเพราะฉะนั้นมาบอกไม่ได้ว่าเก็บทุกห้าทุ่มอันนี้มันสามทุ่มแล้วเก็บเนี่ยนะ อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วคนที่ด่านไปหมดเลยถูกไหมวันนั้นที่เราคุยกัน ครับ น่าจะใช่ คือคือมันชัดอะคือชาวบ้านชาว
องเด็กอนุบาลดูยังรู้เลย คือเกิดเหตุสองทุ่มแล้วคุณเก็บทำไมมันต้องอยู่รอเจ้าหน้าที่มาปิดกั้นเกิดเหตุเก็บพยานหลักฐาน อ่า
แล้วก็ไปหานายอำเภอด้วยใช่ไหมคะ
กับญาติบ้างไหมคะ พูดว่าขอแสดงความเสียใจด้วย อ้าวพูดแค่นี้
ขอแสดงความเสียใจจบเลย
หรือในอำเภอก็อาจจะไม่รู้รายละเอียด
มันต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปช่วยกันสืบสวนสอบสวนนี่ไง
เหตุที่เขามาร้องท่านรองศิวราคนอยากจะขอโอนคดี
บางทีทำงานในพื้นที่เราเข้าใจตำรวจพื้นที่นะ

บางทีมันรูปหน้าปัดจมูกจะพูดอะไรมันลำบาก
แต่ล่าสุดที่ไปที่

คดีนี้จะทำสำเร็จไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน

ได้มีการคุยไหมคะว่าคดีจะเร็วแค่ไหนคะ
คือไม่เกินสามวันเนี่ยท่านรองศิโรบอกต้อง
เอาให้จบว่าเกี่ยวข้องใครดำเนินคดีหมดทุกข้อ
ให้สามวันเองเหรอ มันนานมากแล้วนะครับ
แต่วันที่สองมกราคมนี่เกิดเหตุ ไม่ดิฉันดิฉันอยากให้เร็วอยู่แล้วแหละคดี
ให้เร็วแต่ให้สามวันคืออย่างนี้เอาแบบตรงไปตรงมาเหมือนกันคือคือคือมีทหารเกี่ยวด้วยก็เลยจะสามวันได้ยังไง
ไม่ครับคืออย่างนี้คือเขาว่าสาวังท่านรองศรีวราเนี่ย อะ
มันต้องชัดเจนว่าไอ้ปลอกกระสุนปืนใครไปเก็บและใครเกี่ยวข้องบ้าง
ผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานนี่คือเบื้องต้น
ส่วนใครผิดก็ต้องออกหมายจับ

ภายในสามวันมันเห็นรูปธรรมมาที่ผ่านมาเนี่ย

มันเหมือนกับว่าวาดความหวังในอากาศ

คนคนที่ลงมือทำ วันนี้วันนี้ตอนที่นั่ง

แล้วของกรมทหารราบที่มีเจ้าหน้าที่เขา

อย่างนี้ผมนำเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาคสามท่านขอหลักฐานเลย
คือถ้าผิดก็ต้องว่ากันเพราะมันคือคือถ้าผิดมันต้องว่ากันไง วัน
วันนั้นเนี่ยนะที่คุณศรีรัตน์บอกว่ามีคนบอกว่ายกมือขึ้น

ซึ่งเขาแปลกใจมากว่าเขาทำอะไรทำไมไม่มีคนเข้ามาช่วย
กลับบอกว่าให้ยกมือขึ้นแล้วก็รอจนมีตำรวจพื้นที่มา
แล้วก็ค้นรถทั้งที่ก็บอกว่าไม่ได้สงสัยว่าเป็นเครือข่ายทำผิดกฎหมาย
คนนอนพังแงบพังแงบอยู่ที่ช่วยก่อนไม่ช่วย
ถามว่าเกิดเหตุสองทุ่ม เขาไปถึงโรงพยาบาลเกือบเที่ยงคืนนะครับ อ่า
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากที่ถูกยิงมี ที่หนูเคยกล่าวไว้ว่าสวนชุดคล้ายๆทหารนั้น
คนนั้นก็คือบอกกับหนูว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่มีใครมีอาวุธปืนเลย
เพราะว่าเราบอกว่าแฟนเราถูกยิงในรถ แต่เขาไม่เชื่อ
แต่เพราะว่าเขาบอกว่าเรายืนยันว่าเราไม่มีอาวุธปืนเลย

ใช่ไหมคะทีนี้ภาพที่ส่งมาภาพที่ส่งมาคุณวัฒนากับคุณศรีรัตน์ต้องเห็นแล้วแหละนะคะภาพที่ส่งมาเพราะวันนี้เราก็คุยกันบนโต๊ะของ ท่านรองศรีวราว่า ครับคุณบนโต๊ะชัดเจนนะครับ
แยกสอบคดีไขห่วง แล้วความจริงจะปรากฏ
แล้วคนเดี๋ยวนะคือมีทหารแล้วก็มีฝ่ายปกครอง
ฝ่ายปกครองเนี่ยใส่ชุดเหมือนทหารด้วยหรือเปล่า?
คือเห็นปุ๊บรู้เลยสากสีน้ำตาลคือเวลาออกปฏิบัติหน้าที่มันจะเห็นชัดไงครับ

ดังนั้นเนี่ยต้องเรียกสอบให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในภาพเนี่ย
เรียกมาให้หมดแล้วแยกสอบ

เขาบอกว่าจากภาพมันมีนะครับ
ได้ข่าวไหมตกลงมีดื่มเหล้ากันจริงไหม?
คุณได้ข่าวยังไงคนส่งมาว่ายังไงบ้างที่เขาส่งกันมา
ก็ได้ข่าวชาวบ้านว่ากินเหล้าตั้งแต่เช้าเย็นยันค่ำ

แต่อย่างนี้นะทนายสงการจริงถ้าถามว่าพยานเยอะไหม

เพราะมันเป็นเรื่องความอันตรายของเขา

ผมเข้าใจหัวอกของตำรวจพื้นที่ดี

แต่ถ้าโอนมาเมื่อไหร่เนี่ยมันพรั่งพรู
นี่ก็เหมือนกันลองโอนมาสิครับนำเรียนท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ

สรุปว่าที่ท่านท่านรองศรีวราเรียกมาวันนี้เนี่ยโอนคดียังคะจะโอนคดีใช่ไหม รอรอให้ทางพื้นที่รวบรวมหลักฐานก็ภายในสามวันแต่อย่างไรเขาก็
ห่วงใช่ไหมห่วงไหมนะหรือไง ห่วงแต่ว่าท่านบอกว่าพิจารณาก่อนว่าจะโอนไม่โอน แต่ทางครอบ
ครัวเนี่ยอยากให้โอนมาเป็นของกองปราบ ใช่ค่ะ ครอบครัวเนี่ยตั้งแต่ออกข่าวมาแล้วมา ครับ
เรียกร้องผ่านสื่อเนี่ยนะคะมีอะไรแปลกไหมมีคนโทรมาแปลกไหม
มีคนมาที่บ้านแปลกมีคนมาถามหาเราไหม?

แต่คือโทรศัพท์เบอร์แปลกเยอะแต่ว่าพยายามที่จะไม่รับสาย
อ่าเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าลองมาขมวดนะคะคุณผู้ชม
ลองตีกรอบเข้ามาเอาอย่างนี้เวลาตกลงสามวันเนี่ยจะได้สักแค่ไหน
จะต้องเรียกใครมาอีกจะตรวจสอบอาวุธแล้วจะต้องเจออะไร
ตอนนี้ต้องการหลักฐานอะไรบ้างและสมมุติว่าสมมุตินะคะ
สมมุติว่าต่อให้โอนมากองปราบแต่ว่าพยานก็ยังกลัวเพราะเขาอยู่ในพื้นที่
จะมัดได้แน่นจนได้ตัวคนยิงตัวจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างที่เราโฆษณานะคะทนายสงการรับโทรศัพท์
ครับได้รับข่าวดีมาว่าตัวหนึ่งในทหารเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนลั่นกระสุนปืน
แต่เราก็ยังอยากให้มันสุดซอย เรื่องนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบก
แม่ทัพภาคสามผู้การมณฑลทหารบกจังหวัด เชียงราย ยังไงแล้วเอาต้องเอาให้สุดซอย อืม อืม
ส่วนเจ้าหน้าที่คนไหนบกพร่องช่วยเหลือลูกน้องท่านก็ต้อง ย้ายไป
สรุปว่าสายโทรศัพท์ที่โทรมาเมื่อสักครู่นี้เป็นทางการแล้ว
ทางการแล้วคร่าวๆแล้วฮะเดี๋ยวรอรอความชัดเจนอีกนิดนึงแต่รับสารภาพแล้วเบื้องต้น
แล้วคนที่รับคนที่รับสารภาพคือทหาร

แต่เรายังไม่ได้มีเวลาคุยรายละเอียดกันว่ายิงทำไมยิงด้วยปืนอะไรยิงไปกี่นัด
แต่เราต้องการจะเอาให้สุดซอยเพราะตอนนี้มันเพิ่งมาค่อนข้างกลางซอยเกินไปนิดนึงแล้ว
คำว่าสุดซอยก็คือหนึ่งมันต้องเอาทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
นอกจากนั้นแล้วควรจะเรื่องสอบวินัยเพราะที่ผ่านมามีการบิดข้อเท็จจริงบิดเบือนข่าว
ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้ทำให้หนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดไปทำต่อบุคคลอื่นอีกล่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยใครเกี่ยวข้องที่ไปปกปิดลูกน้องช่วยลูกน้องท่านต้องปรับย้ายออกนอกพื้นที่หมด
แต่สรุปเราใช้ข้อมูลนี้ได้แล้วว่าคนที่รับสารภาพว่ายิงคือท
ว่าเป็นทหารแต่เรายังให้มันสุดซอยเพราะว่ามันปอกกระสุนปืนมันไม่ใช่ปอกเดียว
ไม่ใช่ปลอกกระสุนดินนี่คือหัวกระสุนปืนโทษทีครับ
ในรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมยิงยิงไปกี่นัดยิงด้วยปืนอะไร
และเขาเนี่ยจะสบายใจและอย่างหนึ่งต้องชื่นชมในน้ำใจเขานะ
ก็คือถ้าเขาทำผิดใครที่ลงมือร่วมกันออกมาแอ่นอกรับ
และดูแลเยียวยาอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของการบรรเทาโทษเนี่ย
อย่างนั้นบรรเทาโทษเรื่องกับบรรเทาผลร้ายจิตใจเขาก็ยังดี

เขาถามว่าเขาคนไทยเป็นชาวเขาเขาคนไทยคนหนึ่งอะ เร็วมากครับแต่จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าหลังจากที่พลเมืองดีส่งมา ตัวน้องก็ส่งข้อมูลมา ผมเนี่ยให้กับท่านรองศรีวราในทางลับ คณะทำงานอ่าแต่นี่ถือว่าเร็วมากนะ คือคุยวันนี้แล้วไป อืม
ท่านเนี่ยเร็วมากประสานนั้นนั้นนี้ แล้วก็ทุกหน่วยให้ความร่วมมือต้องชื่นชมทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แต่ ถ้าโอนมา ยิ่งดีนะครับ โอนฮะยัง ไงก็ต้องโอนคืออย่างเงี้ยเรื่องรับสารภาพต้องไม่ลืมในข้อเท็จจริงว่าผู้ต้องหาสามารถกลับคำได้ตลอดเวลาขึ้นศาลจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา แล้วอย่าง นี้ อืม กำลังจะถามว่าเรายังต้องโอนอยู่ไหมในเมื่อมีคนรับ สารภาพทำแล้วอะแล้วเนี่ยถ้าตามนี้ที่เขาโทรมาบอกว่าเป็นทหารทำอะทหารเขาต้องขึ้นศาลทหารเขาเหรอ ครับ ไม่ไม่
ไม่ครับมันร่วมพลเรือนไม่จำเป็นครับ ก็คือหนึ่งต้องโอนคดีมาก็ต้องขึ้นศาลอาญารัชดา
แต่คนนี้ต้องไม่ลืมว่าผู้ต้องหา แม้ว่าจะรับสารภาพในชั้นจับกุมในชั้นพนักงานสอบสวนเขาก็สามารถกลับคำในชั้นศาลได้
อ่า แม้กระทั่งรับในชั้นศาลก่อนที่วันที่ศาลมีคำพิพากษากลับคำได้อีกเราเคยเจอมาแล้ว
อ่าแต่อย่างน้อยก็คือโล่งอกนะ เพราะเมื่อสักครู่นี้เราได้ยินพร้อมกันนะคะ โล่งไปนิดนึงฮะ
ตอนโทรศัพท์ที่โทรมาของทนาย สงกรานต์ ก็ต้องขอบคุณท่านรองศรีวราและคณะทำงานอย่างยิ่งครับ
ที่ท่านทุ่มเทกำลังใจเพื่อจะคลี่คลายในคดีนี้แล้วก็เป็น
ไม่ลืมว่าเขาต้องไปเบิกความในชั้นศาลนี่คือประจักษ์พยานและ
เข้ามาเพื่อความเป็นธรรมแต่เราขณะนี้อยากจะร้องขอใครเนี่ย
ถ้าคุณทำคุณเอาหัวใจของคุณมาคิดว่าถ้าเป็นญาติครอบครัวของคุณ
คุณจะรู้สึกเช่นไรคุณออกมารับเลย แบบลูกผู้ชายเลย อ่า
ใครลงมือมาให้หมดมาพบท่านรองศิวรามาเลย อันนี้
มันชัดเลย อันนี้ไม่ยากแล้วนะถ้าเขารับ
คือมันขี้คายส่วนหนึ่งหนึ่งมันต้องไปดูว่ารับแค่รับแค่ไหน
คัดดาวน์ลงหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้บอกมีคนเดียวและไม่เกี่ยวใครเลย
อ่า อ่า บอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในคนเดียว ใช่ไหมฮะแล้วคัดดาวน์จบ
คืออะไรก็พลิกได้ ใช่ไหม มันพลิกได้ตลอดตราบใดเนี่ยมันยังไม่ถึง เอ่
ชัดเจน อ่า ช่วงท้ายแล้ว ได้ยินพร้อมกันนะ
เมื่อสักครู่นี้เริ่มจากคุณศรีรัตน์ก่อนเลยยังไงคะรู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกโล่งใจ โล่งใจนะค่ะ คือมันเปลี่ยนแปลงความสูญเสียไม่ได้
ฉันทราบนะคะแต่ว่าอย่างน้อยคุณสอนชัยต้องได้รับความเป็นธรรม
มีอะไรอยากจะพูดไหมพูดแทนครอบครัวเพราะว่าเราได้ยินพร้อมกันเลย
อย่างน้อยเราเราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วอะคดีนี้มันจะไม่ได้ถูกแบบ
ที่ถูกบิดเบือน จริง ๆ ต้องขอขอบคุณ รายการนี้ก่อนนะ
จริง ๆ ขอบคุณพี่จอมขวัญนะฮะที่ให้เรามาออกอากาศ ไม่ต้องต้องขอบ
ต้องขอบคุณทีมงาน คือจริงนักข่าวเนี่ยเขาส่งต่อกันนะคะ
ต้องขอบคุณทีมงานไทยรัฐทีวีครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองผู้บัญชา
การตำรวจแห่งชาติฮะท่านรองศรีวราครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเนี่ยครับ ค่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ทำอย่างนี้มาเก้าปีจนหนวด คือผมก็พยายามวิ่งพยายามร้องพยายามหา
เขาตามหาผมนานแล้วเพลินได้จังหวะได้นักข่าวสติงเกอร์ในพื้นที่
แล้วก็หลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงรายบอกให้มาหาผม
ไม่ได้ว่าผมเนี่ยคือชัดเจนเราช่วยคือคนที่เดือดร้อนจริง อ่าอ่า

ทีมงานของไทยรัฐที่พยายามติดต่อทนายสงการให้ครับ
ผมรับโทรศัพท์ครั้งแรกคือหนึ่งผมมันสะดุ้งแล้วมันตากระตุกแล้วฮะ
มีเรื่องแน่ แต่ว่าพอพอได้ยินแล้วก็คือรับเรื่องเลย
คือหนึ่งมันน่าสงสารนะครับแล้วก็ผมก็นำเรียนท่านรองศิวราและคณะทำงานให้ทราบว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยเมื่อท่านรองท่านรับทราบท่านก็เลยสั่งการให้ตรวจสอบแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วย
ไอ้ใครที่เกี่ยวข้องคุณถอยไปเถอะปล่อยให้กระบวนการเป็นไป และคนที่ลงมือกระทำคุณรู้สำนึกยังไม่สายค่ะ
คุณมาเยียวยาดูแลครอบครัวเขาเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นเหตุบรรเทาโทษ คุณพาเถอะครับ
แล้วก็เจ้าหนงเจ้านายที่เกี่ยวข้องคุณเคยมาปกปิดคุณเคยมาปิดบังเอ๊ะไม่เกี่ยวแค่คนเดียว
คุณอย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะที่ผมต้องนำเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ให้เสนอย้าย
ถ้าคุณจะมาทำมาขัดขวางการทำงานของทางสตช.
น่าจะพูดแทนคุณแม่ได้คุณแม่ฟังอยู่ว่าน่าจะ
อย่างน้อยก็สบายใจขึ้นกับคดีใช่ไหม

แต่ก็ยังกังวลครับเพราะว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยังน่าจะใกล้ความจริงแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีความกังวลว่าจะมีการบิดเบียนอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ตอนนี้ได้รายการมาช่วย
แล้วก็ได้ทนายสงการมาช่วยแล้วก็ได้ท่านรองศรีวรามาช่วยนะฮะ
ก็มีความปลอดภัยครึ่งหนึ่งครับมีความสบายใจนิดหน่อยครับ
คือครอบครัวเนี่ยนะคะคือคุยกับเราค่ะทนายสงการบอกว่า

พูดกันตรงไปตรงมาคือเขาอยู่ต่างจังหวัดด้วย

ไหมคืออยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วอยู่ในพื้นที่ของเขา
แล้วถ้ามันไม่เป็นข่าวส่วนกลางก็ไม่รู้ว่าเรื่องจะเงียบเปล่า

เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศและกระบวนการยุติธรรม
ให้มาช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ
เขาเป็นชาวเขาเขาเป็นคนคนหนึ่ง
ไทยก็ต้องรับความเป็นธรรมครับ
คุณศรีรัตน์จะพูดอะไรอีกสักหน่อยไหมคะไหวไหม

ว่าวันนี้เราจะกลับไปบอกคุณสอนชัยว่าอะไร

อยากจะบอกอะไรแฟนเราลูกถ้าได้นั่งก็นั่งฟังอยู่
ถ้าวันนี้เขาฟังอยู่ก็สิ่งแรกที่อยากจะบอกก็คือ

หนูเชื่อว่าเขายังอยู่ข้างหนู

เขาอยู่ตรงหน้าหนูหนูก็จะบอกว่า
ถ้าหนูได้เจอเขาก็จะบอกว่า

ก็คือหนูจะดูแลครอบครัวเขาเท่าที่หนูจะทำได้

ว่าน้าผมจะต้องไม่ตายฟรี
แล้วก็ที่เหลือเรื่องงานของแก

รับเหมาที่ระยอง ก็ คงเป็นผมแหละฮะที่ต้องไปสานต่อ
ก็คือผมต้องออกจากอาชีพเดิมครับ
ก็ไปทำหน้าที่ต่อแทนแกแล้วก็
คือน้าตอนวันที่สวดวันที่สามอะครับ
เจ้าอาวาสเขาก็เล่าให้ฟังว่าวิญญาณยังอยู่หน้าบ้านนะ

ขอเสื้อหนาวที่แฟนซื้อให้หน่อย ให้ส่งกลับไป
ผมก็ส่งกลับไปเลยครับแล้วก็ยังบอกว่า

รับปากแม่ว่าจะมาสร้างบ้านสองชั้นที่บนเขา

รับปากกับแม่มาตลอดว่าเมื่อไหร่ที่สำเร็จจะพาแม่ไปเที่ยว

ครับก็คือบอกกับเจ้าวาดผ่านเราครับ
แต่ผมก็พยายามจุดทูปหาน้าตลอดว่ามาหาผมเถอะ
มาหาผมหน่อยมาบอกอะไรหน่อยก็ไม่มาหา

งานแกบานเลยฮะที่ระยอง

เอางี้อย่างถ้าพูดกันแบบชีวิตจริงเลยนะคะ
คือถึงแม้ว่าจะมีคนรับสารภาพอย่างที่ทนายสงการบอก

แต่อย่างน้อยเราได้รับความช่วยเหลือจากหลายฝ่าย
ให้กระบวนการยุติธรรมทำงานอย่างที่ควรจะเป็น
แล้วก็ฉันอาจจะพูดแทนคนได้บางส่วนนะคะ

แล้วก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป

ยังไงวันนี้ต้องฝากไปถึงครอบครัวว่าเป็นกำลังใจให้

เพราะว่าเราเห็นความที่เขา
รับความเป็นธรรมเห็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น
แล้วก็เมื่อเราได้รับทำหน้าที่ตรงนี้เป็นกรรมการปฏิรูป

วันนี้ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ทวงหาความเป็นธรรมให้กับผู้ตายในก้าวที่ใหญ่นะคะ
แล้วหลังจากนี้ต่อไปยังคงให้กำลังใจอยู่
ถ้ามีอะไรสะดุดและคิดว่าสื่อมวลชนช่วยได้

วันนี้ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเริ่มต้นรอบนี้
ครอบครัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน

ค่ะ